สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ในการซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้กำชับให้ลูกทีมสู้อย่างเต็มที่
ก่อนจะประเดิมสนามเจอกับเกาหลีใต้ในช่วงค่ำของวันนี้ครับ
การซ้อมที่สนามบาเลนคลับนะครับ

พร้อมกับทบทวนแท็กติกและวิธีการเล่นเล็กน้อย
หลังการฝึกซ้อมอนุรักษ์ศรีเกิดหัวหน้าผู้ฝึกสอน
กล่าวว่าการซ้อมเน้นให้นักเตะมีความตื่นตัว

รวมไปถึงการตัดเกมและโต้กลับอย่างรวดเร็ว
โดยทุกครั้งนะครับทีมตั้งเป้าคว้าชัยชนะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของเกม
ว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันเท่านั้นครับ
เชื่อว่าน้องต้องมีสมาธิเกมแล้วก็มุ่งมั่น สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ

เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งผลการพบกันในรอบคัดเลือกเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ไทยแพ้เกาหลีใต้ไปแบบหน้ากางขา หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ